มาดูการแสดงความรักต่อคุณแม่กันหน่อย

การแสดงความรักบางรูปแบบมันก็แสดงออกกันไม่ได้
เพราะอะไรยังไงไปดูค่ะ
มีผัวมีผัวมีผัวแล้วนะ

โด่งดังกันมากแบบหลอกให้คนมาดมเสื้อแล้วก็จุ๊บเหม่ง

เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อว่า
ใช่เพราะว่าแม่มีผัวแล้ว
เอ๊ะ งง ยังไงดี
ลูกนะลูกเองลูกเองจ้ะแม่จ๋า
ดูมุ้งมิ้งแม่กับลูก

หยอกล้อกัน มีผัวแล้วนะแม่บอกถ้าไม่มีผัวจะมีลูกเหรอ
ใช่ไง งงแต่เอาจริงน่ารักดีคุณผู้ชม

อยากรู้ว่าแม่คุณจะพูดประโยคไหน

คุณจะพูดตรงนะแม่ผมดูอยู่ด้วย